เรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันนะครับแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยด้วยนะ
มุกดาหารนะครับหนูน้อยคนหนึ่งอายุเก้าขวบเป็นเด็กหญิง
ขี่จักรยานเล่นอยู่แถวบ้าน จังหวะกำลังจอดจักรยานเนี่ย ค่ะ
คนแถวบ้านขับรถกระบะแล้วถอยหลังมองไม่เห็น ทับเด็กเสียชีวิตเลยนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตายายคุณแม่นี่ของหนูน้อยคนนี้นะฮะ
อายุเก้าขวบนะครับชื่อเด็กหญิงวาสนาชายเดชหรือว่าน้องน้อย
นี่ฮะร้องไห้กันแทบขาดใจนะครับ
กระบะโตโยต้าสีดำเมื่อสักครู่เนี่ยฮะคือคันที่ทับเด็กจนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นน้องเนี่ยกำลังขี่จักรยานแล้วก็จอดจักรยานอยู่นะครับ
นี่เป็นถนนท้ายหมู่บ้านที่บ้านสามขา ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
กระบะคันขวามือนี่นะฮะ สพคำป่าหลายก็มากู้ภัยก็มา
นี่จักรยานยนต์สีเขียวเนี่ยไม่ใช่จักรยานยนต์จักรยานสีเขียวเนี่ย
น้องกำลังขี่เล่นอยู่กำลังจะจอดอยู่นี่ฮะ ยายแม่เนี่ยโอ้โหตายายนี่ร้องไห้กัน
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนขับรถกระบะก็คือผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ใหญ่สุวัสดิ์คำลือชัยอายุห้าสิบแปด ตอนนั้น เด็กหญิงน้อยนะ
กำลังจอดจักรยานที่ขี่เล่นอยู่นะครับ ตอนนั้นอยู่แถวถนนเนี่ยแหละ
แล้วผู้ใหญ่เนี่ยถอยรถกระบะออกมาก็คงจะไม่ทันเห็นเด็กหรือไม่ทันระวัง
ทับเด็กก็พยายามตะโกนบอกกันทับเด็กทับเด็กระวังเด็กนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยไม่ทันฮะน้องเสียชีวิต
นเย็นอยู่แต่เราก็บ่เห็นแหละ เราบ่เห็น บ่บ่บ่บ่หายใจแล้ว แล่นไปซองบึงในปานเจ้านั่นแหละเห็นเลือดก็เลิกถอยคืนย่านนั่นสินะ เห็นเลือดเลยถอยคืน ตอนแลนไปเบิ่งเด็กหน่อยยังหายใจบ่แม่
รถมาทับเด็กจนเสียชีวิตเนี่ยผู้ใหญ่เองก็เหมือนกับช็อกไปเลยนะฮะต้องพา

คุณตาของเด็กนะครับบอกว่า
ผู้ใหญ่ยังไม่ได้มาคุยยังไม่ได้มาขอโทษอะไรนะครับ
เข้าใจว่าคงช็อกแล้วก็ยังทำใจไม่ได้
เชื่อว่าเดี๋ยวคงได้คุยกัน
ส่วนเหตุการณ์ต่างเรื่องการเยียวยาหรือว่าทางคดี
เดี๋ยวคงต้องปรึกษาทางทนายก่อน
เพราะตอนนี้ทางครอบครัวเองก็ยังทำใจไม่ได้
แต่ว่าคันเมายาก พ่อก็ยาก คันออกง่ายก็ง่ายเจนนี่พ่อก็ เอิ้นเชิญแต่นายขึ้นมา ตอนนี้ก็ส่งศพของน้องไปชนะสูตร

แล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองของเด็ก
มาสอบปากคำและแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันอีกทีหนึ่งนะครับ